เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้
ดังนั้นวันนี้เราจะนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งคือ
เตือนเพื่อให้เห็นถึงภัยแล้วก็อันตรายที่เกิดขึ้น
คุณรสลินได้มีการรายงานข้อมูลไปเนี่ยนะครับมีผู้เสียหายถูกลวงไป
แล้วก็มีการฉกทรัพย์สินไป เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นครับ
วันนี้ข้อมูลที่จะนำเสนอเสนอเพื่อเตือนภัย
เป็นสีเหลืองแล้วก็มีรูปพึ่งนะครับ
อาจจะเกี่ยวข้องกันว่าคือผึ้งเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นฝูง

ก็ติดตั้ง คราวนี้เวลาการใช้งานนะครับจะเห็นสั่นๆแบบนี้นะครับ
วิธีการจะแมชกันกับเพื่อนกับคนในโลกแอปพลิเคชันด้วยกัน
ก็คือเมื่อเขย่าโทรศัพท์แล้วแล้วมีคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน
คราวนี้พอจับคู่กันได้ปุ๊บก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการทำความรู้จักครับ
นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะใช้เพื่อหามิตรภาพดี
ก็มีเหมือนกันแต่อันตรายก็มีเช่นเดียวกันมองโลกต้องมองสองด้านนะครับคุณผู้ชม
พอมีการจับคู่กันได้ปุ๊บพูดคุยกันแล้วคนที่ไม่หวังดี
ก็อาจจะใช้โอกาสนี้แหละครับทำความรู้จักสอบถามข้อมูล
ชื่อเสียงเรียงนามการศึกษาโสดหรือเปล่ามีทรัพย์สินอะไรบ้าง
อยากจะถามข้อมูลไปก่อนในช่วงระยะเวลา
เพื่อทำความรู้จักกับคนคนนี้มากขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงต้องระมัดระวัง
เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการนัดพบปะพูดคุยกันแบบตัวเป็น
ตามสถานที่ต่างครับบ้างก็อาศัยว่าไปทำบุญบ้าง
ทำให้รู้สึกว่าภาพลักษณ์เป็นคนดีหรือไปพบกันในสถานที่ต่างๆ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนร้าย
หรือคนที่ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะฉวยจังหวะฉวยโอกาสนะครับ
ถ้ากรณีที่มีการขับรถไปหรือมีการใส่ทรัพย์สินมีค่าไปด้วย
คนร้ายอาจจะฉกชิงทรัพย์ไปหรือ ทำเป็นขอยืมรถ อาสาขับรถให้
และเมื่อผู้เสียหายหรือคนที่เป็นสุภาพสตรี
ใจอ่อนยอมให้ขับยอมให้อาสาไปส่งแล้วลงจากรถไป
นี่แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่คนไม่หวังดีอาจจะเชิดรถไปเลยก็ได้
ก็เกิดความสูญเสียกันมานักต่อนักแล้วนะครับ
ดังนั้นในวันนี้เรานำเสนอข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเพื่อเตือนภัยให้กับทุกๆคนนั้นได้เห็น
แล้วก็เข้าใจว่าในโลกออนไลน์ในโลกของแอปพลิเคชันเนี่ย
มีสองด้านเสมอนะครับถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง